กลับมาติดตามเรื่องราวอันตรายที่เกิดจากสายไฟสายเคเบิ้ลสายสื่อสาร
ที่มันหย่อนมาจนจะบาดคอคนที่ขับขี่ผ่านไปผ่านมานะครับ
ใช่ค่ะแล้วอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นกับผู้เป็นพ่อ
อาการผู้เป็นพ่อนี่หนักมากนะคะคุณผู้ชม
หลังจากที่โดนเกี่ยวคอเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ต้องเจาะคอเลยนะคะ
แล้วก็หัวใจหยุดเต้นไปสองรอบแล้วด้วย
เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นที่ระนอง
แล้วลูกสาวก็มาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
ตอนนั้นฝนตกหนักด้วยลมกระโชกแรงด้วย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
แล้วพ่อเนี่ยถูกสายลูกสาวเขาบอกนะ
ว่ามันเป็นสายอินเตอร์เน็ตที่มันขาด
แล้วก็ร่วงหล่นลงมาพาดผ่านถนนเกี่ยวเข้าที่คอพ่อค่ะ
พ่อเนี่ยนะโอ้โหคุณดูภาพนี้สิ
นี่ค่ะมีร่องรอยเขียวช้ำแล้วหลอดลมเกือบขาด
คุณหมอต้องเจาะคอนะฮะแล้วก็ผ่าตัดนะฮะ

ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลระนองนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเจอลูกสาวของคนเจ็บ
ก็คือนางนัทธนรินนาบสนั่นหรือว่าน้องมะนะคะอายุยี่สิบสามปี
น้องมะก็เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อคือนายอุสมานอายุ ห้าสิบสอง ปี

แล้วน้องมาร์คก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่เกิดเหตุค่ะ

เป็นถนนที่มีสายอินเทอร์เน็ตเนี่ยพาดตามเสาไฟฟ้า

แล้วบางส่วนมันก็หย่อนมันก็ห้อยลงมา
สายบางสายขาดแล้วกองอยู่ข้างถนนนี่นี่
อันนี้ลูกสาวเขาก็ไปหยิบมาให้นักข่าวดูเลยนะคะ

พ่อขี่รถไปกับน้องอีกสองคน
มาตามถนนสายระนองหินช้างที่อำเภอเมืองระนองระนองนี่แหละค่ะ
พอมาถึงจุดตรงนี้สายนี้มันห้อยมาขวางถนน
แล้วก็เลยเกี่ยวเข้าที่คอพ่อจนรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อเนี่ยล้ม
ทีนี้ก็ต้องรีบนำตัวพ่อส่งโรงพยาบาล
ตอนนั้นเนี่ยพ่อคือลิ้นชาหายใจไม่ออกคอบวมนะคะหมอไป
หมอเห็นแบบนี้ก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจค่ะ
ท่อช่วยหายใจแล้วหลังจากนั้นอีกสองนาที
หัวใจพ่อหยุดเต้นไปสองรอบ
ทั้งหมอทั้งพยาบาลต้องรีบปั๊มหัวใจจนฟื้นกลับมาแล้วก็ผ่าตัด
ก่อนจะผ่าตัดคุณหมอก็มาขออนุญาตผู้เป็นลูกสาวนะ
บอกว่าต้องผ่าตัดแล้วล่ะต้องเจาะคอแล้วล่ะ
หมอบอกว่าอาการหนักมากและขอให้ทำใจนะครับ
ลูกสาวบอกว่าเสียใจมากเพราะพ่อจะจากไปได้ตลอดเวลาเลยนะ
คือถ้าไม่ตัดสินใจให้ผ่าพ่อก็อาจจะเสียได้
หรือถ้าผ่าก็อาจจะมีความเสี่ยงก็เลยตกลงให้คุณหมอนั้นผ่าตัดได้นะครับ
ค่ะก็พ่ออาการหนักขนาดนี้แล้วก็ถามว่า
แล้วอีกสองคนเป็นยังไงบ้างน้องสาวที่ซ้อนมา
คือลูกสาวก็บอกนะคะว่าน้องอีกสองคนปลอดภัย
แล้วตอนนี้พ่ออยู่โรงพยาบาลมาห้าวันแล้ว
ยังไม่ได้มีหน่วยงานไหนมาแสดงความรับผิดชอบเลย
ทีนี้เธอก็บอกค่ะว่าพ่อไม่ควรจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ซึ่งวันที่เกิดเหตุนะคุณเมื่ออังคารที่แล้ว
ตรงกับวันเกิดของลูกสาวของเธอพอดี
แล้วมาเจอเหตุการณ์พ่อต้องนอนแบบนี้
ค่ะ
หรือว่าช่วยช่วยหาค่ะว่าสาเหตุมันมาจากอะไร
คือวอนให้คือคือพ่อหนูอาการตอนนี้ค่ะคือสาหัสมาก

คือไม่มีใครมาดูแลเลยช่วยมาเห็นใจครอบครัวหนูหน่อยเพราะ
พวกพวกหนูก็ไม่ได้ไม่ได้รวยอะไรอะค่ะคือตอนนี้คือ

น้องม้าบอกว่าดูสิวันที่เกิดเหตุวันเกิดหนูพอดีเลยพี่
แล้วพ่อต้องมาเป็นแบบนี้หนูก็รับไม่ได้เหมือนกัน
ทีนี้เราก็ไปถามชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าอยากให้หน่วยงานมาตรวจสอบหน่อย
ไม่อยากให้ไอ้สายพวกนี้มันหล่นลงมามาห้อยลงมามาขวางถนน
เพราะว่ารถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ทุกวัน
แล้วเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะที่ระนองเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าไม่อยากเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นนะคะ